ศรีสุวรรณจัญญาจากการเป็นนักร้องกลายเป็นนักชกเหมือนกัน
เพราะขณะที่เข้าไปที่ปอทนะฮะ
เพื่อจะเอาเรื่องร้องเรียนนายโน้ตอุดมแต้พาณิชย์กับเดี่ยวสิบสามเนี่ย
เข้าไปหาว่านายโน้ตเนี่ยเขาอะไรนะ
พูดจา พูดจาทำให้เกิดการชุมนุมอะไรการก่อม็อบอะไรต่างๆเหล่านี้
สนับสนุนผู้ชุมนุมอะไรเหล่านี้นะฮะก็เลยจะเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียน
ขณะที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมันเกิดเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่ในวงสื่อถามคุณศรีสุวรรณประโยคนึง
ประโยคนี้ครับบอกว่าคุณศรีสุวรรณครับท่าน
หลังจากสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยแล้วเห็นบอกว่าท่านศรีสุวรรณเนี่ย
จะดำเนินคดีกับคนที่ออกไปม็อบใช่ไหมครับ
ศรีสุวรรณ ยังไม่ทันตอบเลย โดนอะไรให้คุณผู้ชมไปดูกันนะ เท่านั้นแหละเออค่ะ

จังหวะนี้เต็มเต็มจังๆร้องดีนักใช่ไหมเจอชกซะเล
เออเจอชกซะเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์
รัฐธรรมนูญไทยนะฮะถูกชายนิรนามนะ
ชกหน้าตะลุมบอลกลางวงสัมภาษณ์
เจ้าหน้าที่และนักข่าวต้องรีบเข้ามาแยกนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่นายศรีสุวรรณจัญญา
กำลังยืนให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวนะครับ
หลังจากที่เดินทางเพื่อจะยื่นหนังสือที่กองบัญชาการ

เพื่อร้องเรียนกับบกปอทนะ
เอาผิดโน้ตอุดมแต้พาณิชย์
กรณีเดี่ยวสิบสามนะคุณ
เดี่ยวสิบสามและมีการใช้ถ้อยคำลักษณะส่งเสริมให้บุคคล
ขณะกำลังตอบคำถามกับนักข่าวอยู่นะ

คุณโน๊ตอุดมเนี่ยพูดและพูดในลักษณะเหมือนแบบ

ชายนิรนามคนนี้แฝงตัวมาเป็นนักข่าว

อยู่ใกล้คุณศรีสุวรรณคือเงื้อหมัดถึง
สอบถามประเด็นอย่างที่ผมบอกไป
ประโยคที่ชายนิรนามคนนี้พูดก็คือ
หลังจากสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว

เห็นบอกว่าท่านศรีสุวรรณจะดำเนินคดี
คนที่ออกไปม็อบเท่านั้นแหละครับ
เงื้อมือชกนายศรีสุวรรณทันที
เสียงวีดว้ายของนักข่าวก็เต็มวงเลยนะฮะ
และนอกจากออกหมัดแล้วนะคุณ

คุณท่าแม่ไม้มวยไทยมีคนแบบแคปภาพนะ
แล้วก็ดูว่าแบบเอ๊ะมีท่าอะไรมันมีท่าปักลูกทอย

ตอนที่เอาขาแบบฟาดเข้าไปเต็มนะ
เออนะฮะแล้วเมื่อกี้เห็นคนเสื้อขาวอีกคนไหม
ก็จะมาชกผู้ชายคนนี้เหมือนกัน
นะครับทีนี้ตำรวจก็ต้องแยกแล้วฮะ
กันตัวนายศรีสุวรรณเข้าไปในกองปราบนะคุณ
หลังเกิดเหตุการณ์ชกกันแล้วนะฮะ
ผู้ชายที่บุกเข้ามาชกนายศรีสุวรรณ

ชายนิรนามที่ว่าอยากรู้เหลือเกินว่าเขาคือใคร

เขาบอกว่าผมชื่อวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล

ทุกคนไปเสิร์ชได้เลยในอินเตอร์เน็ตในยูทูป

แต่ผมมาครั้งนี้ผมมาในฐานะของประชาชน

เพราะหลังสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมแปดปีนายก

ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชุมนุม
วันนี้ตั้งใจมามาเพื่ออะไรคุณ

เขาบอกแบบนี้แล้วตำรวจฝากเขามาตบศรีสุวรรณสั่งสอนด้วยนะ
แต่ผมไม่บอกชื่อนะว่าตำรวจที่ฝากมาตบศรีสุวรรณเนี่ยเป็นใคร
ผมจะตบไอ้คนชั่วที่สุดเขาบอกแบบนี้
ตบครั้งนี้ผมขอโทษปอทนะที่มาทำตรงนี้
แต่ผมเฝ้าดูมาหลายวันแล้วแอบดูว่ามึงจะไปร้องที่ไหนบ้าง
เอาจริงนะคือผู้ชายคนนี้นายเวียรวิทย์เขาบอกผมยอมเลย

แล้วหลังจากนี้อะไรจะเกิดกับผมผมไม่สนใจ
แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าประชาธิปไตยทุกคนต้องยอมรับความเห็นต่าง
ประเทศนี้มันเป็นของประชาชนมันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง
ส่วนนายศรีสุวรรณร้องก็ร้องจนเกินไป
ผมก็เลยต้องมาทำแบบนี้เอาฟังเสียงเขาแล้วกันนะครับ ค่ะ ใครชุมนุม แจ้งจับหมด ผมคนหนึ่งแหละที่ชุมนุม นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจมาตบเพื่อสั่งสอน ผมอายุ หกสิบสอง ปี ผมจะตบไอ้แลมโบ้ไอ้แลมโบ้มันต้องชั่วที่สุด ผมจึงตบ
แม้กระทั่งไอ้ศรีสุวรรณ แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สนิทกับผมเขาก็ฝากมาตบด้วย
แต่ผมไม่เอ่ยชื่อ ตบครั้งนี้ ผมกราบขอโทษสำนักงาน
กอช ที่ผมมาทำตรงนี้เพราะไม่มีโอกาสเลย
เหตุผลนี้ผมจึงมาตอบสั่งสอน ผมตั้งใจแบบนี้จริงๆ
ถ้าผมถูกดำเนินคดีผมพร้อมที่จะเข้าขบวนการยุติธรรม

มาฐานะเพื่อตบไอ้นักร้องให้มันหยุดร้องสักที
โอ้โหนี่แหละฮะตบเพื่อสั่งสอนนะ
ให้รู้ว่าคนเห็นต่างก็มีอย่าเลียจนเกินไป
นี่เขาด่าศรีสุวรรณทุกคนต้องยอมรับนะครับ
หลายปีนายนี้นายคนนี้คือนายศรีสุวรรณ
เป็นนักร้องดังกว่านักร้องแรปนักร้องลูกทุ่งเกินไปแล้ว
บให้มันหยุดร้องสักทีหรือร้องในสิ่งที่ควรจะร้อง
ไม่ใช่ร้องคนเห็นต่างเกินไปบอกแบบนี้
แล้วเขาก็ประกาศก้าวนะเดี๋ยวผมจะตบพวกนักการเมือง
มันรวยเกินเหตุด้วย และตอนท้ายก็บอกคอแห้ง แล้ว คำว่าประชาธิปไตย ทุก คน
แล้วก็ยกน้ำดื่มสักหนึ่งขวดนะฮะ
สำหรับนายวีรวิทย์เคยร่วมชุมนุมในกลุ่มคณะราษฎร
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็เป็นอดีตผู้ชุมนุมเสื้อแดง
ปี ห้าสาม เคยปราศัยหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
เสนอให้พลเอกประยุทธ์ใช้วิจารณญาณรับร่างไอลอว์
ที่มาจากประชาชน หนึ่งแสนกว่ารายชื่อ
ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในรายชื่อนั้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อุ๊ย เราได้ฟังเสียงของนักชกที่ชกพี่ศรีไปแล้วใช่ไหม
นี่อาการของพี่ศรีเป็นยังไงบ้างเนี่ยคุณผู้ชม
คืออาการของพี่ศรีล่าสุดเนี่ยนะ
หลังจากที่เข้าไปด้านในแล้วโดนชกแล้วนะ
ออกมามาโชว์แผลที่โดนต่อย
แล้วบอกด้วยเดี๋ยวผมจะไปตรวจร่างกาย
เดี๋ยวจะไปแจ้งความเลยกับคนที่มาชกผมเนี่ยมาทำร้ายร่างกาย
พี่ศรีเขาเชื่อว่านี่มีการวางแผนแน่นอน
ถามพี่ศรีพี่ศรีพี่ศรีเจ็บไหมอะ
พี่ศรีบอกว่าไอ้ตัวน่ะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่

ด้านนี้นิดนึงค่ะพี่ศรี
จะมีการวางแผนมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน

เพราะว่าเขาเองก็มีทีมที่มาไลฟ์สด
เรื่องนี้เพื่อนำไปดำเนินการแล้วเมื่อสักครู่มีคนส่งลิงก์มาให้ดูว่า
แล้วก็มีการประกาศรับขอรับสนับสนุนปัจจัยด้วย
ก็คงมีการเตรียมการอยู่แล้วมีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์ชัดเจนครับ
โอ้โหนี่แหละฮะเขาก็พูดถึงกรณีคนที่มาชกเขานะ
อันนี้ประเด็นหนึ่งแล้วส่วนประเด็นของคุณโน้ตอุดมเขาก็ยังเดินหน้าต่อเหมือนกันนะฮะ
นี่เห็นเป็นแบบนี้แล้วดิฉัน เข้าไปดูถ้าเกิดเป็นในแง่มุมของข้อกฎหมายเนี่ยนะ ครับ
ทนายสิทธาค่ะใน เฟซบุ๊ก ทนายสิทธาโพสต์เลยเพิ่งโพสต์ล่าสุดสักประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆเนี่ย
โพสต์บอกว่าวันนี้มีแมตช์หยุดโลกนะครับหน้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ใช่เขาบอกว่าปกติคนไทยเนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับการทำร้ายร่างกายเท่าไหร่
แต่เคสเนี้ยยกเว้นด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ทีนี้ในฐานะทนายตั้มเป็นทนายไง
ก็บอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยนะพูดถึงเรื่องข้อกฎหมาย
เนื่องจากพี่ศรีไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายก็เลยผิดข้อหาทำร้ายร่างกาย

เอาจริงโทษก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่น
อันนี้ถือว่าเป็นความผิดละหุโทษแล้วทนายตั้มบอกด้วยค่ะ
บอกว่า อืมอย่าลงไม้ลงมือกันเลยนะถ้าเกิดว่าคู่กรณีพลาดเจ็บหนัก
เสียเงินเสียทองส่วนพี่ศรีพี่ศรีร้องเรียนอะไรให้มันพอดีพอดีนะ
พี่อย่าสร้างศัตรูไปกว่านี้เลยเดินไปไหนก็ระวังพฤติกรรมเลียนแบบรุ่นนี้แล้ว

Marketing เร็วจริงค่ะ Marketing เร็วจริง
ส่วนนี้อีกคู่หนึ่งคุณที่พยายามไปล็อกตัวนายวีรวิทย์จะออกมานะ
เมื่อกี้เขาสาวหมัดไปทีหนึ่งแล้วก็เป็นทะเลาะอีกคู่หนึ่ง
ส่วนมาร์เก็ตติ้งก็เร็วจริง รองเท้านี่คุณ คุณคิดดูค่ะ คู่นี้
เดี๋ยวนะ อันนี้คือบอกเลยเหรอบอกยี่ห้อบอกรุ่นเหรอ
บอกเราก็ไม่อยากจะโปรโมทสินค้าของเขานะคุณนะ
แต่ว่าโซเชียลเอามาลงแล้วนะฮะเนี่ย Converse All Star อะไรสลิปเนี่ยนะฮะ ค่ะ

โอ้โหขายกันเร็วเวอร์เขาบอกการตลาดเนี่ยเร็วจังเลย
คู่นี้เท่าไหร่นะเกือบพันเจ็ดใช่ไหมพันหกเก้าสิบเนี่ย
คนไปแคปทันเอาไปลงเอาไปแชร์กันนะ

ก็กลายเป็นเหตุด่วนที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวทั้งวันเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นมีมจากเรื่องนี้
แชร์ว่อนอยู่ในโซเชียลแน่นอน
เดี๋ยวจะมีมาแกะท่าแม่ไม้มวยไทยฉันว่าต้องมาแน่ค่ะ
โดนไปกี่หมัดกี่ศอกกี่เท้ากี่เข่าเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เรารีบอัปเดตในตอนเที่ยง
รีบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนนะคะ